เรื่องของการแพร่ระบาดการติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ตัวเลขการติดเชื้อก็คือเป็นเลขตัวเดียว ใช่
เราพบสามคนแต่ว่ามันมีนัยยะสำคัญนะครับ
ที่ทำให้เห็นว่าที่สบคเขาย้ำเตือนมาตลอดว่า
ต้องไม่ประมาทกาศอย่าตกเนี่ยค่ะเพราะมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้
เนื่องจากสองในสามนะครับไม่ใช่การติดเชื้อจากไปต่างประเทศมา
แล้วอยู่ในที่กักตัวของรัฐนะครับแต่เป็นการไปในที่ที่เป็นที่ชุมชน
คนหนึ่งไปโรงพยาบาลแล้วไปตัดผมในร้านตัดผม
อีกคนนึงอยู่กรุงเทพนะไปต่างจังหวัดแล้วไปห้างที่ต่างจังหวัด
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่จะต้องระวังกันอย่างมากนะครับ
ส่วนเรื่องของพรกรฉุกเฉินตอนนี้สมชนะฮะสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ระบุว่าวันพรุ่งนี้จะเสนอให้ที่ประชุมสบคชุดใหญ่
พิจารณาการขยายเวลาการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกฉุกเฉิน
ออกไปอีกหนึ่งเดือนนะฮะหลังจากที่ปัจจุบันนี้เนี่ย
จะหมดลงในสิ้นเดือน พฤษภาคมนะครับ
จะประกาศต่อไปอีกเดือนมิถุนายนทั้งเดือนนะครับ
หากสบคเห็นชอบก็จะส่งเรื่องต่อไปยังคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาในวันอังคารหน้า
ในสัปดาห์หน้าสมช จะพิจารณามาตรการผ่อนปลนระยะที่สามด้วยนะครับ

ส่วนเรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคเปิดเผยว่า
วันนี้พบผู้ป่วยใหม่สามรายนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยคนนึงเนี่ยเป็นชายไทยอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ
ผู้ชายคนนี้มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานแล้วก็มะเร็งปอดด้วย
ตามประวัติก็คือ ไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเมื่อสี่วันก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปตัดผมที่ร้านตัดผมย่านประชาชื่นนะฮะ
นี่แหละครับสิบแปดพฤษภาคมมีอาการไข้ไอเจ็บคอ
ก็เลยไปรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจพบติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ตรงนี้แหละครับก็ทำให้เห็นว่าไปในที่ชุมชน
ซึ่งก็ต้องไปไล่สืบสวนโรคกันต่อว่าจะเกิดจากในช่วงตอนที่ไปโรงพยาบาลครั้งแรก
ซึ่งมีการทำ ทีซีสแกนนะครับหรือว่าช่วงที่ไปตัดผม
ไปตัดร้านไหนมีมาตรการในการที่จะดูแลเข้มงวดแบบไหนอะไรยังไง
อันนี้ต้องไปสืบสวนโลกกันต่อนะครับอีกคนนึงเป็นผู้ชายอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวเยอรมันนะครับทุกผู้ชมครับอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมีภรรยาเป็นคนไทย
แต่มีประวัติเดินทางไปจังหวัดชายภูมินะฮะไปเยี่ยมญาติในช่วงสามสิบเมษายนถึงสิบหกพฤษภาคม
แล้วมีญาติคนนึงป่วยเป็นไข้แต่ไม่ได้ไปตรวจการรักษาอะไรนะครับ
แล้วผู้ป่วยคนนี้ก็ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าไปเดินห้างที่ชายภูมิด้วย
หลังจากที่มีการผ่อนปลนระยะที่สองแล้วก็เปิดห้าง
แต่ว่าต้องไปไล่ดูก่อนนะครับว่าตกลงแล้วเขาไปติดตอนไหนอะไรยังไงนะครับอาจจะ
แต่ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย มันก็มีหลายอย่างที่จะเป็นองค์ประกอบนะครับ
รายที่สามนะครับเป็นหญิงไทยอายุยี่สิบห้าปีเพิ่งเดินทางกลับมาจากฟิลิปปินส์นะครับ
และอยู่ในที่กักตัวของรัฐตรวจพบเชื้อเมื่อสิบเก้าพฤษภาคมนะฮะ
ไม่มีอาการป่วยเลยนะครับแต่ว่าพอตรวจแล้วเนี่ยพบเชื้อ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีกเก้ารายในวันนี้นะครับ
และไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับถ้าไปดูตัวเลขสะสมในขณะนี้
ไทยมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว สามพันสามสิบเจ็ด ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เสียชีวิตตอนนี้คือ ห้าสิบหก ศพนะครับ
นั่นเท่ากับว่าเราเหลือผู้ที่ยังรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกแปดสิบสี่รายนะครับ
โศกสบคบอกว่าการที่ตัวเลขของเราออกมาในวันนี้ณขณะนี้เนี่ย
ส่วนหนึ่งก็มาจากการผ่อนปลนระยะที่หนึ่ง ส่วนผลการผ่อนปลนระยะที่สอง
จะมีขึ้นในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันข้างหน้า นะฮะ ค่ะ
ผู้ที่ติดเชื้อในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับจะไปติดจากชุมชนตรงไหนอะไรยังไงก็แล้ว
แต่ถ้าไม่ใช่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยจะเป็นผลมาจากการผ่อนปลนระยะที่หนึ่ง
ร้านตัดผมนี่ก็ระยะที่หนึ่งนะฮะจากนี้ทีมสอบสวนโรคนะครับต้องไปตามหาผู้ใช้บริการร้านตัดผม
ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับผู้ป่วยชายอายุเจ็ดสิบสองปีที่แถลงว่าติดเชื้อในวันนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งทางสบคบอกว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ง่าย
เบอร์ทงเบอร์โทรอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะติดตามตัวได้ทันที
ค่ะก็จะย้อนหลังไปได้ว่าใครมาใช้บริการช่วงเวลาไหนวันไหนยังไงบ้างนะคะ
แล้วมีใครมาอีกบ้าง เนี่ยอันเนี้ยจะไปไล่ย้อนดูได้ ใช่ ค่ะนี่นะคะ
ค่ะ อ่านะฮะอันนี้ต้องไปไล่ดูว่าเขาไปติดจากตรงไหนอะไรยังไง
แต่ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลยค่ะคุณภาคภูมิ
ที่บอกว่าเป็นร้านตัดผมแถวประชาชื่น
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจดูหน่อย
ว่าร้านตัดผมแถวประชาชื่นมีกี่ร้าน

ไปสำรวจแบบกว้างก่อน
ก็มีสิบกว่าร้านได้นะคะย่านประชาชื่น
ตามที่โคศกสบคบอกว่าหนึ่งในสามของผู้ป่วยรายล่าสุด
มีประวัติไปร้านตัดผมแถวนี้
ทีนี้ค่ะก็ต้องดูแหละว่าแต่ละร้านเขามีการใช้เว็บไซต์
คือในช่วงแรกอาจจะไม่ได้มีการโหลดเอาไว้
ใครมาบ้างทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้อะไรแบบนี้

ทึกเอาไว้ ถูกต้องนางสาวพัชราสุมะหนึ่งในช่างตัดผมของร้านตัดผมแถวแถว
ประชาชื่นบอกว่าโอ๊ยแถวนี้มีเป็นสิบสิบร้าน
เธอก็เห็นข่าวแล้วแหละจากการแถลงของทางสบค.
ว่ามีผู้ติดโควิดสิบเก้ารายใหม่มีประวัติมาตัดผมแถวนี้
กลุ่มของช่างตัดผมด้วยกันก็ส่งข่าวส่งข้อมูลกัน
แต่ก็เขาก็มองว่าทุกร้านก็มีมาตรการป้องกันที่ค่อนข้างดี

ผู้ป่วยอาจจะติดมาจากโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าเขาไปโรงพยาบาลมาด้วย

ก็ยังไม่แน่ใจว่าติดจากร้านทำผมหรือเปล่า

บางทีไม่ได้มาจากร้านตัดผมหรอก
เพราะร้านตัดผมเนี่ยมาตัดคนนึงแล้วใช่ไหม
แล้วก็ออกไปอย่างเงี้ยมันจะไม่มีคนมาชุมนุมเยอะแยะเหมือนตลาดนัดเหมือนห้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
แล้วพอก่อนเข้าร้านเขาให้ล้างแอลกอฮอล์แล้วก็วัดอุณหภูมิ
ถ้าสมมุติวัดอุณหภูมิไม่ผ่านอย่างนี้ยังไม่ตัดให้หรอกลูกค้า
เราก็กลัวใช่ป่ะ
เราก็ต้องป้องกันอย่างดีอะพี่
นี่นะคะ นางสาวพัชราก็บอกว่าคือการตัดผมเนี่ยแน่นอนก็จะใกล้ชิดกับลูกค้า
แต่ทุกคนเขาป้องกันนี่ค่ะเขาก็สาธิตให้ดูเขาใส่หน้ากากอนามัยใส่เฟสชิลแล้วก็ใส่ถุงมือ
แล้วก็เขาก็กลัวพอมีข่าวแบบนี้กลัวว่าแล้วในอนาคต จะกลายเป็นว่ามีคำสั่งปิดร้านตัดผมอีกหรือเปล่า
เขากลัวว่าจะเป็นแบบนั้นไงเพราะว่าช่วงที่ปิดร้านตัดผมเนี่ยก็ไม่มีรายได้ไปโอ้โหเป็นเดือนเดือนเหมือนกันนะคะ
ร้านตัดผมเขาก็แบกรับภาระเยอะค่ะเฉาร้านเอ่ยอะไรเอ่ย
ดังนั้นนะคะถ้าร้านไหนมีประวัติว่ามีลูกค้าติดโควิด สิบเก้า ก็ควรจะปิดเฉพาะร้านนั้นหรือให้กักตัว สิบสี่ วัน
อย่าเป็นลักษณะของการเหมารวมแล้วปิดทุกร้านแต่ยังไม่ได้สรุปนะคะว่าติดมาจากร้านตัดผมหรือไม่แค่มีประวัติไปร้านตัดผม
ครับ นายชาตรีอุรภูมิช่างตัดผมอีกร้านหนึ่งแถวประชาชื่นเหมือนกันก็บอกว่าตั้งแต่เปิด ลูกค้าก็เยอะค่ะ
แต่พอกลางเดือนก็น้อยลงหน่อย
ส่วนใหญ่จะโทรจองคิวตามมาตรการของทางสบคนี่แหละ
คือต้องนัดก่อนล่วงหน้าก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ให้คำแนะนำแถวนี้นะคะ
ก็มาเป็นระยะระยะเรื่องของการป้องกัน
เรื่องของความสะอาดการดูแลเรื่องของอุปกรณ์ตัดผม
อุปกรณ์ทำผมต่างต่างคนที่มาใช้บริการอย่างวันนี้
นายอภิภูอิสระตั้งทรัพย์ทวีคูณก็บอกว่าพอรู้ว่ามีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เคยไปใช้บริการร้านตัดผมแถวประชาชื่นเขาก็ตกใจครับ
แต่เขาก็บอกว่าก็ทำยังไงได้ผมยาวแล้วก็อยากตัด
ก็เลือกร้านที่มีมาตรการป้องกันแล้วก็มั่นใจว่าปลอดภัยอะค่ะ
รู้สึกก็กลัวนิดนึงครับพี่แต่แต่ก็ต้องป้องกัน
ทำความสะอาดอุปกรณ์ทำความสะอาดร้านบ่อยเนี่ยครับ
รู้สึกกลัวไหมคะก็รู้สึกกลัวครับผม
ก็ต้องเลือกร้านที่แบบว่าเขามีมาตรการครับ เช่นใส่ถุงมือในการตัดผมครับ ปิดแมสครับผม ประมาณนั้น
อืมซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงจริงแล้วทุกร้านก็จะต้องมีมาตรการแบบนั้นแหละ
ใช่ครับอ่าก็คุณลุงน่าจะจำได้แหละฮะนะ นะคะ
โรงพยาบาลไหนมาไปตัดผมร้านไหน
คือการที่จะเปิดเผยชื่อไม่เปิดเผยชื่อเนี่ย